อีกหนึ่งเรื่องคุณผู้ชมใครทานข้าวอยู่ต้องขออภัยอีกครั้งหนึ่ง
เพราะว่าเป็นเรื่องของที่คอนโดแถวนนทบุรี
เมื่อวานก่อนเราเล่าตอนเย็นก็เป็นอวสารอาหารเย็น
ตอนนี้มาเล่าตอนเช้าเป็นอวสารอาหารเช้า

คือลูกบ้านเขาร้องเรียนกันมา
มันได้รอบในการที่ไปล้างถังน้ำบริเวณด้านบนของคอนโด
พอขึ้นไปล้างโอ้โหสิ่งที่ทำให้ทุกคนนั้นแทบอ้วก
คือไปเจอถุงที่มันคล้ายกับอุจจาระ
ล่าสุดการประปาส่งนักวิทยาศาสตร์เข้าไปตรวจสอบคุณภาพน้ำให้นะครับ

ที่ฉันกินเข้าไป ที่ฉัน ล้างหน้าแปรงฟันมันจะมีสารพิษสารตกค้างในร่างกายพวกฉันหรือเปล่าดื่มกินใช้ทุกอย่าง ใช่
คือณตอนนี้คือพอยังบอกว่ายังไม่รู้ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่ามันเป็นถุงอุจจาระหรือเปล่า
เพราะว่าตอนแรกข่าวก็ออกมาบอกว่าเป็นถุงผลไม้เน่า
เป็นซ้ายบ้างเป็นของปฏิกูลต่างนานา

แต่มันก็ไม่ควรอยู่ในถังน้ำอุปโภคบริโภคไง
เป็นพันห้องต้องใช้น้ำจากถังนี้นะฮะ
แล้วไม่รู้ว่าอยู่มานานแค่ไหนแล้วด้วยที่สำคัญนะครับ
ทีนี้ทางด้านของนายชัดชัยชาติวัฒนานนท์นะครับ
เป็นนักวิทยาศาสตร์ของฝ่ายคุณภาพน้ำของการประปานครหลวง
พร้อมด้วยทีมปฏิบัติการนักวิทย์ชุดขาวการประปานครหลวง
ก็นำอุปกรณ์ในการตรวจสอบคุณภาพน้ำ
เดินทางไปตรวจสอบไปเก็บตัวอย่างน้ำในคอนโดที่นนทบุรี
หลังรับแจ้งจากผู้อยู่อาศัยคือลูกบ้านเนี่ย
เขาบอกว่าเนี่ยไปพบถุงที่เป็นสิ่งคล้ายสิ่งปฏิกูล
คล้ายอุจจาระอยู่ในถังน้ำที่ใช้กันอยู่
ขณะที่มีการล้างถังพักน้ำประจำปี
แล้วก็มีความกังวลว่ามันจะเกิดอันตรายกับร่างกายของผู้บริโภคหรือเปล่านะครับ

ก็นำอุปกรณ์เข้าไปตรวจสอบคุณภาพน้ำ

ก็ขึ้นไปเก็บตัวอย่างในถังน้ำบนดาดฟ้าชั้นแปด

สังเกตว่าการปีนมันลำบากมากคุณผู้ชม
แล้วถ้าไม่ใช่คนที่รู้ทางรู้จักผังของตึก
ไม่น่าจะทราบว่าถังอยู่ตรงนี้

ไม่มีสิ่งป้องกันอะไรเลย
ว่าของพึงประสงค์มันอาจจะตกลงไปได้ง่ายก็

ก็จะไม่เห็นคนขึ้นคนลงต่างนานานะครับ

ชนิดเข้มข้นมามอบให้กับนิติบุคคล
ให้ใส่ไปในถังพักน้ำเพื่อฆ่าเชื้อโรค

จึงสามารถนำน้ำไปใช้ได้อีกครั้งหนึ่ง
ก็มีการเก็บตัวอย่างนำไปวิเคราะห์ในห้องทดลองแล้ว
คาดว่าจะรู้ผลภายในหนึ่งวัน
โดยการที่คอนโดล้างถังไปแล้วโดยที่ไม่มีการฆ่าเชื้ออย่างถูกต้อง
ก็เป็นไปได้ที่อาจจะมีเชื้อหลงเหลืออยู่ก็เป็นได้

เราตรวจเชื้ออีโคไลกับโคลิฟอร์มครับเบื้องต้นที่จะรู้ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยครับ
โคไลเนี่ยมันจะเจอในอุจจาระสัตว์เลื้อยอึ่งอยู่แล้ว
ครับก็ถ้าตรวจเจอก็แสดงว่าการล้างเนี่ยยังยังยัง
ยังมีปนเปื้อนและแปลว่าถ้าเจอสารนี้เนี่ยแปลว่าในนี้
คือมีอุจจาระแน่นอนถูกไหมคะ มีปนเปื้อนจากอุจจาระ

จะ อีโคไล อีโคไล แล้วจะทำให้เกิดโรคอะไรได้บ้างคะ ก็ส่วนใหญ่
ครับต้องเสียอะไรอย่างนี้

นั่นหมายความว่าถุงนั้นมันมีอุจจาระ
นั่นหมายความว่าน้ำในถังนั้นมีอุจจาระปนเปื้อนอยู่
คุณกินเข้าไปก็อาจจะทำให้เกิดท้องร่วงท้องเสีย
มีสารมีโรคมีเชื้อโรคอยู่นะครับ
ขณะที่พันธุ์ตำรวจเอกกิติศักดิ์เที่ยงกมลผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรรัฐนาธิเบศ

ดูกล้องวงจรปิดบริเวณรอบอาคาร
เพื่อติดตามตัวผู้ที่กระทำความผิดแล้ว
เรื่องต้นคาดว่าเป็นคนที่เคยอยู่ในคอนโดนี้
หรือผู้ที่ชำนาญเส้นทางต่างในคอนโดเป็นอย่างดี
เนื่องจากบนดาดฟ้าที่มีถังพักน้ำเนี่ยเป็นช่องที่ต้องปีนขึ้นไป
เป็นสถานที่ที่ไม่สามารถเข้าออกได้ง่าย

ส่วนสาเหตุยังไม่ชี้แน่ชัดว่าเกิดจากอะไร
ต้องมีการสอบสวนนิติบุคคลอย่างละเอียด
ข้อหารบกวนการครอบครองการอยู่อาศัยหรือ

ก็ไม่รู้ว่าเป็นคนที่เคยมีเรื่อง

แต่นี่มันได้รับผลกระทบในวงกว้างนะคุณ
ลูกบ้านบอกว่าเขาเคยมีเรื่องกับนิติด้วย
ไม่รู้นิติทำเองหรือเปล่า
หรือเจ้าหน้าที่บริษัทใหม่แกล้งบริษัทเก่าหรือเปล่า

อันนี้เขามีการตั้งข้อสงสัยกันไปมากมายทีเดียวนะครับ